คุณผู้ชมครับไปดูที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเมื่อวานนี้
ทางคณะแพทยศาสตร์จัดทำบุญใหญ่
คือจริงแล้วทางคณะแพทย์ของมค
เขาจัดบุญทำบุญใหญ่สองครั้ง
ก็คือหนึ่งวันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อคูณ

แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือวันครบรอบวันมรณภาพ
หลวงพ่อคูณ สิบสี่ถึงสิบห้า พฤษภาคม
เมื่อวานนี้นะครับได้มีการจัดพิธีบำเพ็ญกุศล
ทักษินานุปทานวันคล้ายวันเกิดพระเทพวิทยาคม

ที่อนุสรสถานพระเทพวิทยาคม
ด้านหลังพุทธมณฑลอีสานจังหวัดขอนแก่น
มีการทำบุญตักบาทแสดงธรรมเทศนา
และการมอบทุนการศึกษาให้กับสามเณร

นำเส้นผมของหลวงพ่อคูณออกมาให้ประชาชน

โดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยพานทองวิริยกุล
ที่ปรึกษารักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นเปิดเผยนะครับว่า
แม้ตามพินัยกรรมของหลวงพ่อคูณ
จะไม่ให้เก็บอัฐิธาตุใดไว้
แต่เส้นผมนี้ถือว่าอยู่นอกเหนือพินัยกรรม
ทางคณะแพทยศาสตร์ได้มาได้มา
ในช่วงของการบำเพ็ญกุศลหลวงพ่อคูณครบเจ็ดวัน
เมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชา
คณะแพทย์นะครับเตรียมนำสรีระหลวงพ่อคูณ
แช่น้ำยาดองในอ่างทองคำตอนนั้นนะ

เส้นผมของหลวงพ่อคูณยาวประมาณหนึ่งเซนติเมตร
ให้ลูกศิษย์คนสนิทนะครับปลงผม
แล้วนำใส่พระอบเก็บรักษาไว้
ที่สำนักงานคณะบดีคณะแพทยศาสตร์
ตอนโกนนะจำได้เลยตอนปีห้าแปด
ผมเป็นสีดำ
แต่ตอนนี้ผ่านมา สามสี่ ปีแล้วนะครับ
เส้นผมในพระอบกลายเป็นสีทองทั้งหมดเลย
กลายเป็นเรื่องที่ฮือฮากันอย่างมากนะครับ
บอกโอ้โหเป็นปฏิหารของหลวงพ่อคูณอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็ทั้งนี้เมื่ออนุสรสถานสร้างเสร็จ
ก็จะนำพระอบเส้นผมของหลวงพ่อคูณ
ซึ่งมีเส้นผมสีทองมาเก็บไว้ที่อนุสรสถานอีกด้วย
เพื่อให้ประชาชนได้สักการะบูชากันนะครับ